นั่นหมายความว่าคุณวราวุฒิพร้อมเป็นนายก
ถ้าหากว่าถึงเวลาจะต้องทำงานนะครับ
ผมมั่นใจว่าความไว้วางใจที่
มวลเหล่าสมาชิกชาติไทยพัฒนาให้เกียรติเลือกผมเข้าไปเป็น
ไม่ขายขี้หน้าใครครับ คือถ้าจะพูดถึงเรื่องการเป็นนายกนะฮะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะคุยกันอีกครั้งหนึ่งเรื่องที่ว่าตั้งเป้าได้สอ
กี่คนคืออย่างน้อยก็ต้องได้ยี่สิบห้าเสียงถ้าจะโหวตให้เสนอชื่อ

แต่ถ้าความพร้อมในแง่ส่วนตัวของคุณวราวุฒิศิลปะอาชาเนี่ย
คิดว่าการเติบโตของเราปัจจุบันสี่สิบเก้าปีใช่ไหมฮะ
อายุความรู้ความสามารถผ่านงานการเมืองมาแล้ว
พร้อมเป็นนายกให้กับให้กับคนไทยประเทศไทยไหม
ต้องเรียนว่าไม่ได้มีความอยากนะครับ
เพราะว่าความรู้สึกส่วนตัวเนี่ย

ผมเป็นมาแล้วคือเป็นตำแหน่งลูกนายก

แล้วก็เป็นตำแหน่งเดียวที่กล้าเถียงกับนายกได้นะครับ

ผมถือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตแล้วไม่
ไปถึงจุดนั้นแต่ถ้าถึงเวลาจะต้องทำ
ผมมั่นใจว่าไม่ทำให้พลพรรคชาติไทยพัฒนานั้นเนี่ย
ต้องขายขี้หน้าแน่นอนทำได้ไม่แพ้ใครครับ
คือมันไม่ได้มีความกดดันในตัวเองว่าคุณพ่อเราเคยเป็นนายก
แล้วเราจะต้องเป็นนายกเหมือนกับคุณพ่ออย่างนั้น
ต้องเรียนว่าไม่ได้กดดัน ว่าผมจะต้องเป็น ครับอ่า
แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่าการที่พ่อบรรหารได้สร้างหลายสิ่งหลายอย่าง
และทิ้งเอาไว้ให้เป็นมรดกสำคัญอย่างเช่น
ตรา ทานโทษครับรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ นะครับเป็นมรดกสำคัญทางการเมือง
ที่ได้ทิ้งไว้ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยนั้นเนี่ย
เรารู้สึกว่ามันเป็นความสำคัญที่เราจะต้องสานต่อ
องค์กรที่ชื่อพรรคชาติไทยพัฒนา
แล้วก็พัฒนาให้เป็นสถาบันการเมืองที่มีความยั่งยืน

คือในแง่ของพักการเมืองเนี่ยตอนนี้ก็เป็นหัวหน้าพัก
เหมือนที่คุณบรรหารเคยเป็นหัวหน้าพรรคชาติไทย ครับ
เอาละมีอุบัติเหตุทางการเมืองเกี่ยวกับภาคชาติไทย

แต่พักชาติไทยในอดีตเนี่ยเคยยิ่งใหญ่มาก

ถึงขั้นแบบชนะการเลือกตั้งหัวหน้าพักได้เป็นนายก

กับชาติไทยพัฒนาณขณะนี้เนี่ย
คือคุณวราวุฒิสถานะของพรรคชาติไทยพัฒนาในพรรคการเมืองไทย

ไม่ต้องไม่ต้องให้ใครมาพูดเลยพูดเองเลย
ผมเนี่ยเป็นพรรคเล็กเพราะตอนนี้เรามีอยู่สิบสองที่ นะครับ อ่า
แต่ว่าเราใช้คำว่ายังเป็นพักเล็กอยู่
แต่ว่าไม่ได้แปลว่าเราจะเล็กตลอดไป
ในเรียกว่า cycle ของการเมืองในวัฏจักรของการเมือง

ทุกอย่างมีขึ้นทุกอย่างมีลง
ครั้งหนึ่งพรรคชาติไทยเคยมีสสถึงเก้าสิบกว่าที่นั่ง
ในขณะนั้นต้องเรียกว่าถ้าเทียบกับการที่มีสสสามร้อยห้าสิบคนเนี่ย
ถ้าเทียบบัญญัติไตรยางกันจากวันนั้นสามร้อยห้าสิบ

ผมคิดว่าชาติไทยในวันนั้นก็มีสสร้อยกว่าคนเหมือนกัน
เราเคยเป็นพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาลมาถึงสองครั้งด้วยกันแล้ว
แต่แน่นอนครับการเปลี่ยนเวลาเปลี่ยนจากนายบรรหารนะครับ
พอวันที่นายบรรหารไม่อยู่ บารมีความเชื่อมั่นทางการเมืองเนี่ย
มันไม่น่าจะสามารถส่งต่อให้กันนะอะพ่อส่งให้นะ
แล้วก็ทุกคนจะต้องมาเชื่อวราวุธเหมือนอย่างที่เชื่อในบรรหาร
ความเชื่อมั่นความ เรียกว่ามั่นใจนะครับในพรรคใน บทบาททางการเมืองนั้น
จะต้องสร้างด้วยตัวเอง วันนี้ผมเพิ่งขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาได้
ประมาณหกเดือนเท่านั้นครับนะครับเทียบกับสิ่งที่พ่อบรรหารทำมาเนี่ย
นับสิบปีผมบอกว่าก็ขอลองดูสัก สองสาม ปีดูก่อนว่า
จะใหญ่กว่านี้ไหม ครับ ได้สิบสองเสียงครับอ่า คราวที่แล้วเลือกตั้งได้สิบสองเสียงใช่ไหม
ของชาติไทยพัฒนา ครั้งนี้ตั้งเป้าเท่าไหร่ฮะ ใช่ครับ
เราบอกว่าเราจะตั้งเป้าไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า
เป็นเป้าหมายที่ท้าทายนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะได้ ยี่สิบห้า
แต่ว่าผมคิดว่าตั้งเป้าง่ายไปมันก็ไม่เกิดประโยชน์
ดังนั้นตั้งเป้าไว้ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า นั้น เป็นเป้าหมายที่
พรรคการเมืองหนึ่งสามารถเสนอกฎหมายทำอะไรได้โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งพานะครับ
ไปขอลายเซ็นจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรท่านอื่น แล้วก็เป็นตัวที่เราผลักดันให้กับ
ผู้สมัครของเราในทุกๆเขตนั้นเนี่ยให้ทำงานเต็มที่
รวมทั้งการหาบัญชีรายชื่อด้วยนะครับ คือยี่สิบห้าเสียงอย่างน้อยต้องได้เนี่ยนะ
ถูกต้องครับ ครับ จากที่ส่งเขตห้าสิบ ใช่ไหมก็เท่ากับครึ่งครึ่งละ
บวกปาร์ตี้ลิสต์ด้วย บวกปาร์ตี้ลิสต์ด้วยครับบวกปาร์ตี้ลิสต์ด้วย
มันมีพื้นที่ตรงไหนที่แบบแพ้ไม่ได้ยอมไม่ได้แน่
แพ้ไม่ได้ยอมไม่ได้ก็บ้านเรานะครับสุพรรณบุรีเป็นเหมือนบ้านของชาติไทยพัฒนานะครับ
เราวันนี้มีห้าเขตในจังหวัดสุพรรณบุรีเราก็สู้เต็มที่ อืม
ไม่ได้ประมาทไม่ได้ประมาทแต่ว่าผมก็ได้กำชับผู้สมัครของเราทุกๆคน
รวมทั้งท่านเลขาธิการพรรคด้วยที่ท่านเป็นผู้สมัครเขตห้าของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับครับ
ให้ทำงานให้เต็มที่อย่าประมาทนะครับเพราะว่าพ่อบรรหารสอนอยู่เสมอว่าการประมาท
ความประมาทก็คือหนทางแห่งการสอบตกนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ
และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ